เพิ่งผ่านพ้นวันมหามงคลอีกหนึ่งวันนะครับ

เป็นวันที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ

และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
รวมถึงก็จะมีธนบัตรที่ระลึกนะครับ

หลายคนไปต่อคิวรอจับจองตั้งแต่เมื่อวาน

วันนี้ก็มีหลายคนนั้นก็ยังคงอยากได้
ครอบครองเอาไว้อยู่เพื่อเป็นที่ระลึก
แต่กลับพบว่าในโลกออนไลน์นั้นมีบางคนครับ
เขากักส่วนหนึ่งของธนบัตรที่ระลึกนี้เอาไว้
แล้วไปโพสต์ขายต่อในราคาที่บวกขึ้นไปเกือบเท่าตัว

จนล่าสุดนี้ธนาคารต้นสังกัดนั้นต้องสั่งพักงาน
และลงโทษคนดำเนินงานนี้แล้วนะครับ
หลังระบุว่าตนเองทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงไทย
และถ่ายภาพธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

โดยปกติแล้วธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา เจ็ดสิบ บาททางธนาคารแห่งประเทศไทย
กำหนดราคาขายเอาไว้ที่ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท
แต่ว่าคนดังกล่าวเนี่ยนะครับที่นำมาโพสต์ข้อความนี้
นำมาขายต่อในราคาฉบับละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากว่าเสียความรู้สึกที่พนักงานธนาคารทำแบบนี้
เพราะเมื่อวานนี้ซึ่งเปิดจำหน่ายเป็นวันแรก
ประชาชนหลายต่อหลายคนไปยืนต่อคิวที่ธนาคาร
รอจะซื้อเก็บเอาไว้เป็นที่ละลึก
แต่ว่าผิดหวังต้องกลับบ้านมือเปล่าครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางธนาคารกรุงไทย

ฉลองศรีราชสมบัติตามภาพที่ถูกแชร์กัน
ก็คือนายปรณสิทธิ์โกศลเป็นพนักงานขนเงิน
ประจำศูนย์บริหารจัดการธนบัตรภูเก็ต
บริษัทรักษาความปลอดภัยกรุงไทยธุรกิจบริการ
ต่อมานะครับนายปนสิทธิ์นั้นได้โพสต์ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ธนาคารกรุงไทยก็ขอชี้แจงว่าธนาคารนั้น
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
แม้ว่าบุคคลดังกล่าวไม่ใช่พนักงานของธนาคารก็ตาม
โดยได้ให้บริษัทติดตามและสอบสวนเรื่องดังกล่าวเป็นการด่วนแล้วนะครับ
สำหรับข้อได้จริงที่เกิดขึ้นนะครับนายปัณสิทธิ์นั้นมีธนบัตรในครอบครองเพียงสิบใบ
ซึ่งได้จากการเข้าคิวแรกที่สาขา อย่างไรก็ตามครับ บริษัทได้ลงโทษโดยภาคทันพนักงานรายดังกล่าวแล้ว
และทางธนาคารรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำชับให้บริษัทในเครือดูแลพนักงานอย่างเข้มงวดนะครับ
และจากการตรวจสอบของทีมข่าวก็พบว่าพฤติกรรมการลักลอบนำธนบัตรที่ระลึกมาจำหน่ายส่วนตัวในสังคมออนไลน์เนี่ยยังมีอีกจำนวนหนึ่งครับ
บางส่วนนำมาจำหน่ายเป็นแบบหีบห่อเลยนะครับ พร้อมกับห่อซีลในราคาตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสนบาทครับ